กับเราสองคนอีกแล้วในคู่กัดสะบัดข่าว
คนนะและแน่นอนโอ้โหใส่แล้วยืดใส่แล้วเท่
กับเสื้อยืดวาระแห่งชาติ
ค่ะไทยเชียร์ไทยให้มันดังกึกก้องโลกไปเลย

อย่างนี้ละกันคุณผู้ชมใส่เสื้อแบบนี้คุณผู้ชม
น่าจะรู้กันดีแฟนกีฬา
ของทางไทยรัฐทีวีจะได้เชียร์กีฬาแบบมัน

ทำท่าขนาดนี้ผมว่าบอกคุณผู้ชมไปเถอะ

เดี๋ยวจะได้รู้แน่นอนว่าถ่ายทอดสดอะไร

ส่วนวันนี้เรื่องราวของเราในรายการของเรา

บัด ข่าว เด็ด สะบัด ข่าว เด็ด เอ้าแม่วัวตกลูกมงคลลักษณะถูกต้องตามตำราเขาเชื่อว่าเป็นพญาวัวให้โชค
อ้าวอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้ากำลังจะเกิดเหตุไม่คาดฝัน
งานนี้จะรอดหรือไม่ต้องติดตามค่ะ
งานนี้แม่หัวจะปวดลูกสาวคนสวยออกอาการไม่พอใจ
แล้วเรื่องราวเป็นอย่างไรบอกเลยว่าติดตามใน
คู่กัดสะบัดข่าว
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง ติดตามกันแบบยาวไปเลยในวันนี้
แต่เรื่องนี้ต้องดูกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ

แม่วัวมันตกลูกออกมาตกลูกปกติไม่ได้ออกข่าวหรอก
ออกลูกมาแบบพิเศษเขาว่าลูกที่ตกออกมาเนี่ยนะเป็นพญาวัวครับ

ไปดูกันหน่อยที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่
ที่นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นบ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าหมู่สิบสี่ตำบล
ตำตะโนดอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
นี่เห็นไหม ลูกวัวตัวนี้แหละครับพี่ฝนครับที่เพิ่งเกิดออกมาแล้วเขาเชื่อว่าเป็นพญาวัว เห็นเห็นเห็น

ไปถามเจ้าของเลยครับพี่ฝนก็คือนางธนัทถาสง่างาม
เธอบอกว่านี่ในพื้นที่ของเธอเนี่ยนะมีการเลี้ยงวัวสายพันธุ์บรามันอยู่หลายตัว
แต่มีอยู่หนึ่งตัวหนึ่งตัว

ตกลูกออกมาเมื่อช่วงเวลาสิบหกนาฬิกาของวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาครับคุณผู้ชม
เป็นลูกวัวเพศเมียมีสีน้ำตาลแดงสลับขาว
ที่บอกว่าคล้ายกับพญาวัวเนี่ยลักษณะเด่นเลยนะดูเลยนะ
เพราะว่ามันถูกต้องตามตำราโบราณ
มีสีขาวด่างห้าจุดนับไปมีจุดไหนบ้าง

ทั้งสี่เหมือนใส่ถุงเท้า อ่า ใช่ครับ
อันนี้ต้องเบลอและเซ็นเซอร์เอาไว้ เขาบอกว่ามีที่โหนกด้วย
ลูกลูกครึ่งป่ะดิ เฮ้ยหรือเขาไปหรือเขาไปมีกิ๊กหรือเปล่า อุ้ย
ไม่ได้มีกิ๊กไม่ได้มีกิ๊กแต่เรื่องของเรื่องมันเป็น พันธุกรรมที่ส่งต่อกันได้
ของเจ้าวัวซึ่งมันเป็นไปได้น้อยมาก แต่ลูกวัวตกมาแบบนี้แข็งแรงครับ
ลักษณะท่าทางมันแบบมาครบแล้วก็แข็งแรงมากคุณธนถาเจ้าของเชื่อว่าพญาวัวแน่นอน

ขันห้ามาผ้าสามสีต้องต้องลุยพระท่านต้องมาเจิม
ค่ะ อ้าวดูช่วงเวลาที่จับนะวัวมันก็ตกใจนะ
ทำอะไรหนูผูกก่อนเลยหนู ผ้าสามสีวัวมงคลแบบนี้ จัดไป
บ้านเลขที่ของตัวเจ้าของก็คือเจ็ดเก้ามีวัวทั้งหมดอยู่ในคอกเก้าตัว
มันเป็นอะไรที่นำโชคมากเลยนะไอ้เลขเก้าเนี่ย
ก็ไม่รู้ลองไปคิดดูเองก็แล้วกัน
ก็มันมีตัวเลขที่เกี่ยวข้องหลายตัวอยู่นะคะ
มีทั้งผ้าสามสี มีทั้งขันห้ามีทั้งเกิดวันที่สิบเก้า
มีทั้งบ้านเลขที่เจ็ดเก้าปวดหัวแล้วจะไปเสี่ยงโชควันที่หนึ่ง
ปวดหัวแล้วปวดหัว จริงๆ นี่เกือบครบแล้วนะคุณชนะ

แต่อีกหนึ่งเรื่องผ่านจากวัวไปดูเรื่องของ
ไปเป็นเรื่องของควายค่ะ
อันนี้อยู่ใกล้บ้านพี่ฝนเลยฝนบ้านอยู่อุดร
แต่ว่าที่นี่นะคะเป็นเจ้าของฟาร์มควายไทยที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะ
เขาทุ่มซื้อพ่อพันธุ์นะคะวัยรุ่นควายวัยรุ่น
ในราคาเจ็ดล้านทอนบาทเดียว

ซื้อมาในราคาเจ็ดล้านแล้วทอนหนึ่งบาท
มีเลขเก้าอีกแล้ว ไม่รู้นะเอ้
เป็นควายพ่อพันธุ์วัยรุ่นนะคะอายุสองปีห้าเดือน

ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม โอ้ โหหรือเป็นแบบเป็นตันน่ะ ถือเป็นควายที่มีโครงสร้างดีนะตัวใหญ่สวยงาม ดูดูตัวมัน ดิ เออ
นี่ก็ตรงตามลักษณะควายไทยเหมือนกันนะคะ ซึ่งนายสมบัติธรรมละเอียด
เขาเล่าว่าได้ตกลงซื้อเจ้าเพชรลำโขงเนี่ยมาจากนายสดใส
เจ้าของลังกาฟาร์มควายงามเมืองนาคา โอ้โหมาจากบึงกาฬนะจี
มาจากบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ นี่ไง
ในราคา หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
โอ้โหดีนะไม่เก้าสิบเก้าสตางค์ด้วย เอาง่ายๆเอาง่ายๆเจ็ดล้านทอนบาทเดียวแล้วกันนะคะ เบื้องต้นเขารู้ข้อมูลมาว่า เจ็ดล้านทอนบาทเดียวเอง
คุณพ่อคุณแม่ของเจ้าเพชรลำโขงเนี่ยนะคะครับ
คุณแม่เป็นสายพันธุเพชรอุดรส่วนคุณพ่อนะเป็นสายพันธุ์ปังแปดริ้ว
โอ้โห นั่นสิ นี่มีชาติตระกูลนะเออ
และทางฟาร์มของเขานี่ก็โดดเด่นมากเรื่องการผลิตน้ำเชื้อควายไทย
เป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศอยู่แล้ว
เขาก็เลยมั่นใจว่าจะสามารถนำเจ้าเพชรลำโขงเนี่ยไปพัฒนาพันธุ์ต่อไปได้
เขาขายตัวน้ำเชื้อของเจ้าตัวนี้ได้อีกนะ
ก็แพงนะไม่ใช่ถูกนะคะ
ซึ่งมีพิธีรับมอบด้วยนะคะ
ผู้ที่มาทำพิธีเนี่ยเป็นถึงผู้ว่าราชการเลยนะ
โดยมีพิธีรับมอบเจ้าเพชรลำโขงนี้มีนายรณชัยจิตวิเศษ
ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานค่ะ
ว้าว ท่ามกลางสักขีพยานจำนวนมากเลย

ร้องไห้เลยร้องไห้เลย

แล้ววันผลิตน้ำเชื้ออย่างเดียว โอ้โห น่าอิจฉาเนอะ
เอาจริงผมเนี่ยนะค่าตัวไม่ถึงล้านอย่างนี้ด้วยนะ
แล้วที่สำคัญไอ้อปิ๊ดอปิ๊ดของผมก็ไปขายไม่ได้ด้วยนะ
เอานี้ปิดปิดให้สนิทเลยนะคะฝนกลัวปิดปิดค่ะ

ไปดูที่จังหวัดเพชรชบูรณ์กันบ้างดีกว่า
ที่นั่นครับไปเจอกับงูเหลือม
มันเลื้อยมาสร้างความตกอกตกใจให้กับชาวบ้าน
แล้วมันเลื้อยเข้าไปตรงไอ้ที่รถเข็นเก็บศพอะครับ
ว้าย

ไปแก้
ขึ้นบนอย่างเดียวเลยอะ จะไปไหนเจ้า โอ้ย

ใช่เวลาผมเจออะไรที่น่าสนใจผมก็จะชูคอดู
โอ้โหพี่ฝนคอผมไม่ได้ยาวขนาดนั้น

อย่างนี้ครับดูสิครับท่าทางมันเหมือนจะพยายามจะจะขึ้น ไปบนหลังคาใช่ใช่ใช่

โอ้โ ห โอ้ถ้าเขาไม่ เขี่ยมันลงมานี่มันขึ้นไปบนหลังคาแล้วนะ

นั่นน่ะสิครับแต่เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยนี่คือรถเข็นรถเข็นศพนะครับ

ใช่แล้วล่ะครับโอ้โหแล้วไปอยู่ตรงนั้นน่ะเจ้างูตัวนี้เกือบไปแล้วนะ
ถ้าเข็นรอบรอบเมนสักสามรอบก็เอาขึ้นไปเผาเลยครับ
เจ้างูตัวนี้เกือบไปแล้วแต่อย่างนี้คนแถวนั้นเขาพยายามช่วยมันเขี่ยมันออกไปออก
เพื่อให้มันเลื้อยไปข้างทางเลื้อยไปด้านข้างมันจะเป็นป่าพี่ฝนเห็นไหม

ตรงนั้นมันจะเป็นป่าแล้วก็ปล่อยให้มันคืนสู่ธรรมชาติด้วยตัวมันเอง
แต่อย่างนี้ครับในช่วงที่กำลังไล่ไปนะมันก็ดื้อนะ
สักพักมันก็ทำท่าจะเลื้อยกลับมาอีกแล้วไม่ยอมไปจะกลับเข้าวัด
เขาจะกลับมาหาครอบครัวเขาหรือเปล่า ไม่มีในวัดไม่มี ไม่เอา โอ้ยไปสร้างที่อื่นดีกว่า เขาก็มาสร้างครอบครัวเขาอยู่ในนั้นน่ะ
เดี๋ยวพระเนรท่านอยู่ไม่ได้ ไปอยู่ข้างป่าข้างวัดนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์
เกิดขึ้นที่วัดลำตาเนนะครับตำบลบัววัฒนาอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์สุดท้ายก็เข้าไปในป่าแต่จะมาอีกหรือไม่ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ ไม่รู้ใช่ไหมคะ

อะไรให้ให้ดูเลยเหรอ อย่าไปดูเรื่องนั้นดูแค่นี้พอเดี๋ยวท่านกสทชจะเข้าใจเราผิด

บันเทิงอะมาดูข่าวต่อไปค่ะแต่ว่าถ้าใจไม่ถึงดูไม่ได้นะคลิปนี้

ฝนพอดีฝนใจแข็งมากเลยฝนเลยดูได้ไปไปดูกันค่ะ
น่ากลัว น่ากลัวมากๆเลยนี่มันคือมันเข้าไปใต้ท้องรถเลยนะคะนี่นี่ดูดู
นี่ อ๋อเหยียบไปแล้วแล้วก็ไม่ได้เบรกด้วย โอ้โหเหยียบไปแล้ว โอ้โห
โอ้โห ภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ บันทึกภาพวินาทีที่รถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
พุ่งออกมาจากแยกแบบไม่มีเบรกเลยแล้วก็คือชนเข้ากับรถหกล้อ
ขุดเจาะเขาอย่างจังเลย เรียกว่าชนเสร็จแล้วเนี่ยมอเตอร์ไซค์มุดเขาใต้ท้องรถเลยคุณชนะ โอ้โห ครับ
แล้วรถหกล้อก็เหยียบเข้าให้อีกลากไปเลย คำถามเกิดขึ้นพี่ฝน
หลายคนบอกว่าคนขับรถมอไซค์เป็นอะไรไหม ใช่

คนขับรถรอดหวุดหวิด ค่ะ โอ้โห
ไม่รู้ว่าใส่ห้อยพระอะไรนะ
ถึงได้รอดหวุดหวิดคลิปนี้เรานำมาเตือนเป็นอุทาหรณ์นะคะ
เจอแยกหรือว่าจะออกจากแยกออกจากซอยยังไงก็

จอดดูหน่อยดูซ้ายดูขวา
วันนี้คุณโชคดี แต่วันหน้า อืม
อาจไม่โชคดีแบบนี้ก็ได้นะคะ
เฮียขับรถด้วยนะคะ
หวัดเสียวจริงพี่ฝน คือเห็นแบบนี้แล้วแบบใจเราก็สั่นเหมือนกันนะคะ
เพราะเรากลัวว่ามันจะแบบเกิดการเสียชีวิตขึ้นมา
มาฝากเตือนภัยกันนะ เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์มาดูความน่ารักสนุกสนานกันบ้างดีกว่าพี่ฝน ใช่ค่ะ
ช่วงนี้มากเป็นพิเศษเลยเพราะว่าเราก็อยู่ในวัยนั้นเหมือนกัน
นี่ไง เพิ่งจะยี่สิบห้าเบนเจอร์เพศไปเอง

งั้นอย่ารอช้าไปติดตามกันเลยในช่วงของ

ก สบัดข่าวเด็ก

บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่นอ

เดียเป็นคนกินตำหูเมื่อกี้

อย่ามัวอะนั่นถ้วยมาม่าละสองถ้วย
หนานี่มันก็ อาจารย์เดียวพอละ
เออไปเก็บไปต้องมาเมาดู

ดูสายตาก่อนเอาจริงนะ
เอ้า พี่เดียก็กินคือให้หนูเก็บผู้เดียว
คือก็พี่ก็กินทำไมให้น้องเก็บคนเดียวล่ะ
ใช่ประมาณอุ้ยเก่งแปลภาษาออกแล้ว

ซึ่งน้องแบบน่ารักมากแล้วหน้าตาน่ารักแล้วพูดอีสานด้วย
โอ้ยคือกินอ้อเอ้ยก็กินอันเนี้ยถ้วยเนี้ย
ถ้วยมาม่าเนี่ย ถ้วยเดียวของหลาเด้ เออ
ก็ถ้วยเดียวของหนูเอง ใช่เอ้ยแกเก่งอีกแล้วอะ
สงสัยต้องมีแฟนคนอีสานแน่เลยอ๋อขอบคุณคลิปน่ารักน่ารักนะคะ
คุณผู้ชมนี่ที่เราบอกเอาไว้ตั้งแต่ต้นรายการวาระแห่งชาติ
ไปเชียร์ไปเชียร์พี่แหลมกันครับ
ศึกนี้พลาดไม่ได้นะครับไทยรัฐทีวีนะครับจะเชิญชวนคุณผู้ชมไปเชียร์ ค่ะ
ไปเชียร์พี่แหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นกับศึกราชันซุปเปอร์ฟลาย
อะนักชกขวัญใจชาวไทยจะไปทวงเข็มขัดแชมป์โลกอีกครั้งกับเจสซี่โรดริเกซนะครับ
ค่ะ ถ่ายทอดสดนะคะ เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้าโมงครึ่ง

จากเทคพอนอารีนาเมืองซานอันโตนิโอ รัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกาค่ะ
โอ้พี่ฝนน่าไปประกาศมากเลยนะไปประกาศแบบว่าก่อนก่อนพี่แหลมขึ้นชกอะ
ค่ะ อย่าลืมติดตามค่ะ
เดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
อะ กลับมาในเบรกนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ยังส่งข้อความมาพูดคุยกับเราได้เหมือนเดิมนะเดี๋ยว จะขึ้นหน้าจอตรงนี้นี่แหละค่ะใช่แล้วค่ะ
แล้วที่สำคัญมาในเบรกนี้เนี่ยข่าวสารมันเยอะ

ใช่แล้วรักคุณผู้ชมนะครับ

เรื่องของขโมยขโจรพ่อค้าแม่ค้า
ทุกวันนี้ขายของในตลาดก็ยากพอสมควรแล้ว
ยากแล้วยังจะมาลักขโมยกันอีก
ไปเจอขโมยครับคือเรื่องของเรื่องพ่อค้าแม่ค้า
คู่นี้เนี่ยนะเขาแบบว่ามีคนมาขโมยของที่ร้านเขา
หลายต่อหลายครั้ง เขาสงสัยว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันต้องมาอีกแน่ๆ ใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายลองวนกลับไปดูที่ร้าน
เจอจริงเจอแบบจะเลยครับ

มึงจะไปไหน

ถ้ายอมตรงนี้นะเดี๋ยวจะยอมด้วยเลย

วิ่งลงน้ำเลย อ่า ใจเด็ดจริงจริง
สาวคนนี้ไลฟ์สดเลยครับแล้วก็วิ่งไล่ล่า
คนที่เธอหาว่าเป็นขโมยค่ะเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
คนที่ไลฟ์อยู่ชื่อว่าน้องเมย์อายุยี่สิบเก้าปี
เป็นลูกสาวเจ้าของร้านกุ้ยไก่สดตลาดเกียรติปรุงอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
เธอวนกลับไปที่ร้านเพราะเธอคิดในใจว่ามันจะต้องมีขโมยกลับมาก่อเหตุอีกแน่ ค่ะ
นี่เคยโดนแล้วไง แล้วก็เจอจริงพอเจอแล้วทำไงควักมือถือออกมาไลฟ์สด
บอกเอาวิ่งเหรอวิ่งเหรอเอาพวกเธอวิ่งฉันก็วิ่ง อ่า
เนี่ยตอนที่เราดูไปนะครับคุณผู้ชม ค่ะ นี่ก็ภาพก็คือจะแบบดูดูเวียนหัวนิดนึง
เพราะว่าไลฟ์สดไปด้วย อุ้ยผมขออ้วกแป๊บนึง เอางี้เอามาเจอภาพนี้พอดูได้หน่อย
โจรนะครับคนที่คนไลฟ์สดเขาบอกว่าเป็นโจรกระโดดลงไปในน้ำ
กระโดดหนีอย่างนี้เลยโอ้โห
แล้วยังไงรู้ไหมสรุป หายไปในความมืดนะครับ จับได้ไหมคะ

เนี่ยฮะเอาไปดูตอนกลางวันหน่อยนะว่าเป็นอย่างไร
เรื่องของเรื่องน้องเมย์บอกกับทีมงานของเราว่า
ก่อนหน้านี้ในตลาดเนี่ยของหายบ่อย
จนถึงวันที่สิบเก้ามิถุนายนนะฮะช่วงตี๓
เธอไปตรวจดูกล้องวงจรปิด
นั่นแหละครับคือเหตุผลว่าทำไมเธอถึงต้องวนกลับมา
เพราะว่าพบว่าในกล้องน่ะเห็นเลยโอ้โหเห็น
พฤติกรรมของผู้ก่อเหตุกำลังขนกันอย่างสนุก
ขนอะไรบ้างอะพี่ฝน ขนก็อย่างเยอะเลยอะไรบ้างคะ

น้ำตาลปี๊บสองรัง

โอ้โหเอาไปทั้งหมดอะเอารวมมูลค่าความเสียหาย

เขาจะเอาไปทำขนมหวานหรือเปล่าคะ โอ้โหสงสัย

เผื่อถ้าหวานไปก็ลาดพริกแล้วมีซอสพริกด้วย

แต่อย่างนี้เธอบอกว่าเธอเฝ้าดูกล้องวงจรปิด
แล้วพอเห็นคนร้ายมาเธอก็รีบเลย
รีบขับรถมาเพื่อจะจับคนร้ายให้ได้
แต่สุดท้ายคนร้ายครับโอ้โหเรียกได้วิ่ง

เพราะเจอสองคน คูณร้อยเมตรเพราะว่ามากันสองผัวเมียหรือเปล่า ใช่ โอ้วิ่งไวมากเลย
คนหนึ่งกระโดดหนีลงน้ำ
ส่วนผู้หญิงหนีหายเข้าไปในพุ่มไม้ข้างบ้านร้าง
สรุปแล้วในวันนั้นจับได้หรือไม่ได้
หรือมันเป็นอย่างไรบ้างไปฟังจากเสียงของผู้ที่ไลฟ์สดวิ่งตามหน่อยครับ
ค่ะ

วิ่งไกลไกลนะไกลแบบตอนนี้ยังปวดขาอยู่เลยอะ ใช่ค่ะ สามร้อยเมตรได้นะ
ตอนนั้นตอนนั้นตัดสินใจวิ่งตามกลัวไหม?

เขาวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งไปจนสุดอะแล้วแล้วมันไปสุดอยู่ตรงที่คอ
พอกระโดดลงคลองไปปุ๊บแล้วผู้หญิงเขาบอกพี่รอหนูด้วยสิอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็หายไปในทุ่งตรงบ้านล้างค่ะ
แต่เราก็จอดอยู่ตรงนั้นเลยนะแล้วแฟนใช่แล้วแฟนก็ไปดักหัวสะพานตรงตรงเนี้ยค่ะ
ไปดักตามเรียบคลองที่คิดว่าเขาจะขึ้นไป แล้วตรงนั้นก็หมาดุ ครับ
อยู่กันสองคนเหรอนะดักกันสองคนเหรอ แล้วตำรวจมาไหมตอนนั้น ใช่
ยังไม่มาเลย โอ้โห โอ้โห
ดูหน้าตาน่ารักด้วยนะผู้เสียหายเนี่ย
ใช่ ครับ ก็เซ็งอะครับ แต่ ว่าแฟนน่ะดูหน้าจ๋อยๆนะ เพราะว่าเหตุไม่ใช่ค่ะ
แฟนโหดไงคะ เนี่ยอย่าแย้มนะอย่าแย้มนะโอ้โ ฮ
ก็จริงก็จริงแต่อย่างนี้ครับพี่ฝนครับ
เรื่องของเรื่องตอนนี้เขายังหาตัวหัวขโมยเนี่ยไม่เจอ
ก็เป็นเป็นกังวลว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะกลับมาก่อเหตุอีกหรือเปล่า
หรือจะไปก่อเหตุที่อื่น ตอนนี้ตัวเธอนะครับ ใช่
ผู้เสียหายที่ไลฟ์สดเนี่ยได้แจ้งความกับตำรวจที่สภ.บ้านนาแล้วนะ
อยากจะให้คุณตำรวจช่วยติดตามและที่สำคัญอันนี้จริงนะ
พูดซีเรียสหน่อยเพราะว่ายังไงรู้ไหมเนี่ย
กลายเป็นว่าเราเองต้องมาดูแลตัวเองเหรอต้องวิ่งไล่จับโจรเอง
อันนี้ผมเข้าใจนะเจ้าหน้าที่คุณตำรวจเขาก็ทำงานอย่างเต็มที่แหละ
แต่บางครั้งบางคราถ้าได้เห็นกับหลักฐานที่มันชัดเจนจากกล้องวงจรปิดแบบนี้แล้ว
ก็ต้องตาม จับให้ได้นะ เนาะ ก็น่าจะตามจับได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ อ่า
ไปต่อกันที่เหตุการณ์ระทึกขวัญนี้นะคะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
วัยรุ่นค่ะไล่ฟันกันเข้าไปในร้านขายของชำ
ซึ่งเจ้าของร้านนี้ก็นั่งอุ้มแมวอยู่ ไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็หนีกันกระเจิดกระเจิงทั้งคนทั้งแมวเลย

นี้บอกว่ามึงจะไปฟันกันที่ไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ร้านกูนะ นางอุ้มแมวอยู่ดีๆกูผิดอะไร เออ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้าน เออ เอ อ

ชนแยกปากน้ำชื่อว่าร้านกิติยุทธนะคะ เจ้าเจ้าของร้านเนี่ยคือคุณกิตติชัยพุ่มสุขอายุ ยี่สิบเก้า ปีหรือว่าบางแอร์นี่แหละ ครับ
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนของวันที่สิบแปดนะ
เอ้ยสิบเจ็ดมิถุนายนค่ะ
เขากำลังนั่งเล่นกับแมวเขาอยู่ดีเลยอะ

เอาวิ่งทะเลอร์ทะล่าเข้ามาในร้านแล้วก็บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
พร้อมกับมีวัยรุ่นอีกกลุ่มใหญ่ถือมีดสปาต้าจ้า

บุกเข้ามาตามไล่ฟันวัยรุ่นคนแรกนะบังแอร์ตกใจแล้วลุกขึ้นแบบแมวหล่นจากตัก

จากนั้นก็รีบหนีออกไปให้พ้นรัศมีการฟาดฟันของเขาอะนะ

ที่กลุ่มวัยรุ่นก็ยังชกต่อยกันไปพักนึงเลยนะ
เนี่ยแล้วสิ่งสำคัญนะพี่ฝน

พังหมดเลยแล้วใครรับผิดชอบใช่ไหมคะ
หลังเกิดเหตุเนี้ยบางแอร์ก็ได้โทรเรียกตำรวจ เข้ามาตรวจสอบอะไรทุกอย่างและก่อนจะพบว่าแมววิเชียรมาศที่ของเขารักอะมันเตลิดหนีหายไปอะ อืม

โอ้ยอุ๊ยอันนี้อันนี้อันนี้สำคัญสุด

ต้องตามหาอยู่นานนะจนน้องแมวเนี่ยคือกลับมา

แต่ว่าขณะนี้น้องแมวเขาก็ยังตกอกตกใจอยู่นะ

อย มึงเอาวิ่งหายไปเลยเกือบซวย
ไปด้วยเลย เราวิ่งหายไปเลยเหรอครับ มาเจอเจอเมื่อไหร่ครับเนี่ย วิ่งหายไปเมื่อคืน ใช่เพิ่งมา ก่อนปิดร้านนะครับประมาณผมปิดประมาณตีหนึ่งได้แล้วครับ ครับ อืมก็กลับมา ตกกระจาย
อ่าแมวก็กระเจิงตกใจน้องสงสารนะแต่โชคดีกลับมาได้
เอางี้ขอดูภาพแมวอีกสักหน่อยได้ไหม

คือเห็นแมวแล้วเอ็นดูมัน

คือเห็นบอกว่าแมวมันยังมีอาการแบบ

เออเขาบอกว่ามนุษย์มนุษย์ทำอะไรกันเหรอ
ก็จะถามถามแมวแมวแมว
นุษย์อย่าทะเลาะกันนุษย์อย่าตีกัน
น่ารักขนาดนี้คุณไปตีกันได้ยังไงน่ารัก
โอ้โห ค่ะ ตอนนี้ก็อ่าตำรวจก็คือ
ดูจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ก็กำลังติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ

ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนะ
แต่คนเจ็บเนี่ยกลับถูกไล่ทำร้าย
ขณะที่เดินอยู่บนถนนอยู่ดีไม่รู้สาเหตุ
โหเฮ้ยแบบนี้ต้องจัดการเด็ดขาดนะ
ตายแล้วไม่รู้จักกันแล้วก็มาไล่ฟันกันได้ยังไงเนี่ย
ต่อ ไหมคะค่ะไปดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าครับพี่ฝนครับ

เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบูรณ์

หลับในหรือยังไงขับรถพุ่งเข้าไปในบ้านแล้วที่สำคัญรถกระบะเขาเหินเหมือนจะบินได้เลยครับ อุ้ย โอ้โ ห อุ้ ยเหินคือชนอะไรอะคะหรือว่าเหินอยู่ๆก็เหินขึ้
นี่ดูดิครับ จะออกไปแตะขอบฟ้า
โอ้ยรถ ดู เอา

เนี่ยครับมันเหมือนขึ้นเนินแล้วก็ลอยไปเลยอะครับ

มีความรู้สึกว่าเหมือนชนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เหินขึ้นไป เนี่ยฮะ
แบบนี้เลยพี่ฝนไป ดูหน่อยไหมว่าเป็น ยังไง โอ้โ ฮ

ขับมาด้วยความเร็วบนถนนสายหนึ่งในพื้นที่หมู่สิบสอง
ตำบลสะกรวดอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
แล้วดูสภาพคือพุ่งเข้าไปแล้ว ชนกำแพงบ้านด้วยนะ โอ้ ค่ะ
กำแพงบ้านเขาพังเสียหายแบบนี้เลยครับ

บอกเลยว่าสภาพรถเนี่ยอย่างนี้พี่ฝน

เหตุผลเพราะอะไรคนแถวนั้นที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า

มันลอยไปสูงเกือบถึงยอดมะพร้าว

ถามคำนึงมะพร้าวสูงไหม

แล้วรถเนี่ยบินขึ้นไปลอยขึ้นไปเกือบถึงยอดมะพร้าว
คุณคิดดูแล้วกันว่ามันจะสูงขนาดไหน
แล้วตกลงมาแบบนี้คำถามเกิดขึ้น

คนขับครับนายผู้ชงมากสิน
เป็นชาวตำบลระวิงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์

ใช่ครับต้องล็อกเอาไว้เลยนะในการประถมพยาบาลเบื้องต้น
เพราะเขาบอกว่าปวดที่บริเวณคอ
แล้วก็มีแผลถลอกตามร่างกายแต่เล็กน้อย
กู้ภัยรีบประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลทันที
นั่นแหละครับเป็นเท่านั้นเอง
เหลือเชื่อนะเอาจริงแต่ก็สลบไปแบบนี้เหมือนกัน
โอ้โหเอาอย่างนี้ละกันครับคุณผู้ชม
ในช่วงที่เขาถูกนำตัวส่งไปที่โรงพยาบาล
ทีมข่าวของเรานะฮะก็ได้พูดคุยเล็กน้อยแล้วก็ได้ข้อมูลมาบ้าง
นายผู้ชงบอกว่าตัวเขากำลังจะขับรถไปหาแฟนที่ตำบลประดู่งามอำเภอศรีเทพ
ระหว่างทางมันเกิดวูบครับพี่ฝน หลับในนั่นเอง วูบ อ่า
ทำให้รถเสียหลักเกิดอุบัติเหตุ
ยังเคราะห์ดีที่ตัวเขาเองบาดเจ็บไม่มากครับคุณผู้ชม
ไปถามเจ้าของบ้านหน่อยเพราะว่าเจ้าของบ้านที่เขาได้รับความเสียหายเป็นอย่างไรกันบ้าง
ภรรยาของนายภัยทูลซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเขาโพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้เลยไง
เราจะได้ไปหาข้อมูลกันในนั้น
เขาบอกแบบนี้นะปกติทุกวัน จะต้องออกมายืนรอใส่บาทหน้าบ้าน ค่ะ
ซึ่งไอ้ช่วงวันเกิดเหตุอะเคราะห์ดีฮะ พระไม่มาบินทบาท

เนี่ยครับที่ทำเป็นประจำเจ้าของบ้านผู้ชายคนนี้เขาจะมาใส่บาทตรงนี้เป็นประจำ
แต่วันนั้นพระไม่ได้มาบินทบาทเจ้าของบ้านท่านนี้เขาก็เลยไม่ได้ออกมา

ก็เรื่องจริงนะแต่อย่างนี้ก็เป็นความเชื่อด้วยยังไง
ขับรถเนี่ยไม่ใช่เช็คแค่สภาพรถแล้วแหละ ใช่ต้องเช็คสภาพตัวเองด้วยว่าพร้อมหรือเปล่านะคะ
ง่วงไหมเหนื่อยไหม พักสักนิดนึงไหม เออแวะจอดดื่มกาแฟนิดนึงก็ได้ อืมอืม
ให้เราแบบสดชื่นนิดนึงนะคะ โอ้โหรอดมาได้ก็ถือว่าโชคดีมากแล้วนะคะ
บินขึ้นไปได้ยังไง เออ นั่นน่ะสิ
เกิดอาการคุ้มคลั่ง เกิดอาการคุ้มคลั่งขังตัวเองไว้ในห้องหวังจะฆ่าตัวตายเพราะว่าตกงาน อืม

ขอให้เปิดนะ บอลมันอยู่ตรงไหนอะ ดึงก่อนดึงประตูเข้าก่อนดึงประตูเข้า ช่วยบอกหน่อย ค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นนาทีชีวิตนะคะที่ตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี
แล้วก็กู้ภัยนะคะกำลังเข้าช่วยเหลือหญิงอายุสามสิบห้าปี
ที่ล็อกตัวเองอยู่ในห้องเช่า ในหอพักนะคะชั้นเดียวนะ
ซอยแสงอรุณสามนะคะเขตเทศบาลเมืองมุกดาหาร
โดยเธอเนี่ยได้ถือมีดเข้าเข้าไปอยู่ในห้องนอนเลยหวังจะฆ่าตัวตายเลย
เจ้าหน้าที่นี่ก็คือแบ่งกำลังออกเป็นสองส่วนคือปีนขึ้นเข้าทางเพดานห้อง
อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะเพื่อกดดันให้เธอเปิดประตูนะคะ
คือปีนขึ้นไปกดดันให้เธอเปิดประตูแต่เธอก็ไม่ยอมเปิดค่ะ
ไม่ยอมออกจากห้องก็ให้สามีไปพูดเกลี้ยกล่อม
แต่เธอก็ไม่ยอมตอบอีกนะครับอ่าแล้วส่วนที่สองก็พยายามงัดประตูห้องนอนเข้าไป
เพื่อที่จะ พังประตูเข้าไปแบบนี้ พังประตูเข้าไปทั้งลูกบิดลูกกรเลยโอ้โหใช้เวลาแบบสี่สิบห้านาทีเป็นชั่วโมงนะ
กว่าจะเข้าไปได้ กว่าที่จะเข้าไปได้ แต่เธอก็เกิดอาการคุ้มคลั่งร้องโวยวายค่ะ
กู้ภัยแล้วก็สามีของเธอก็ช่วยกันล็อกตัวเอาไว้นะจะพาไปส่งโรงพยาบาลที่มุกดาหาร
เพื่อรักษาตัวต่อไปผมว่าคงแบบว่าสภาพจิตใจก็คงไม่ไหวแล้ว
อาวุธเธอเนี่ยครับอีโต้ครับ
โอ้โหคิดจะฆ่าตัวตายผู้ดูแลหอพักนะเขาบอกว่า
ผู้หญิงอายุ สามสิบห้า ปีคนนี้เช่าอยู่ที่นี่กับสามียังไม่ถึงปีหรอก
ที่ผ่านมาก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะแต่รู้มาว่าเธอมีโรคประจำตัว
พอหลังจากป่วยแล้วเนี่ยก็ถูกเชิญออกจากงานอีก
ตอนนี้เขาก็เลยกำลังหางานใหม่ก็อาจจะยังหาไม่ได้
ก็เลยคิดฆ่าตัวตาย โอ้ นั่นไง
ฝนว่านะคะจริงแล้วทุกเส้นทางค่ะมันมีทางออก
แม้แต่ว่าราดน้ำลงบนทางบนดินเนี่ยน้ำมันยังมีทางที่จะต้องไปของมันเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีทางไหนที่ตันหรอกค่ะ แต่เราต้องมีสตินิดนึงค่ะ ใช่ครับ
แล้วที่สำคัญคนรอบข้างต้องคอยดูแลและให้กำลังใจ

คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นในย่านหนองจอกกรุงเทพนี่แหละครับ
มีชายเมายาอารวาสถือมีดไล่ฟันเพื่อนบ้าน
เจ้าของบ้านเขาก็ไม่ยอมหรอกเอาปืนมายิงขู่ขึ้นฟ้าด้วยครับ

เนี่ยทั้งที่ก็มีเสียงปืนนะ

ใช่ครับเรียกเขาว่านายตู่ครับ

นายตู่นะครับมีประวัติเสพยาเสพติด
วันที่เกิดเหตุนายตู่ถือมีดยาวเลยนะ
มีดยาวมาสองมือจะมาหาเรื่อง

บอกแบบนี้ก่อนนายตู่คนนี้เคยติดคุกมาแล้ว

ติดคุกไปหกเดือนเพิ่งจะออกมาเพิ่งจะออกจากคุกมาเมื่อกลางเดือนพฤษภาคม

กลับมาก่อเหตุอารวาสอีกแล้ว
ในคลิปเนี่ยนะฮะจากภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่สามสิบพฤษภาคม
คุณกฤษฎาบอกว่าเขาอยู่บ้านกันแปดคนมีเด็กสี่ผู้ใหญ่
ที่เป็นผู้สูงอายุสองคนแล้วก็ผู้ใหญ่อีกสองคน
จู่นายตู่คนนี้มาเนี่ยแล้วก็ปรีเข้ามาหาคุณกฤษดาเลย
เจ้าของบ้านเขาต้องยิงปืนขู่เพื่อปรามก่อน
บอกตูตูตูอย่าเข้ามา
อ่าแล้วตู่ก็ไม่ยอมลงสักทีแบบว่าอารมณ์เขาอะ

เอางี้ละกันพี่ฝนเขาบอกว่าวันดีคืนดีนาย
มีการยิงปืนขึ้นฟ้าด้วยเหมือน จะข่มขู่ชาวบ้านในละแวกนั้นน่ะ เออ เนี่ยมีเสียงอย่างนี้ออกมาใครจะไม่กลัวล่ะครับค่ะ อืม อุ๊ย ดูสิ ค่ะ
ด้วยความที่ว่าบ้านของนายตู่กับนายกฤษดา

เออแต่อย่างนี้นายตู่เนี่ย
เป็นคนที่มีพฤติกรรมชอบเสพยาเสพติด

ญาติพี่น้องของฝั่งในตู่ที่อยู่ด้วยกัน

แยกย้ายหนีออกไปจนทำให้บ้านของนายตู่เหลือแค่นายตู่คนเดียว
แล้วอย่างนี้สองบ้านเนี่ยเขามีเรื่องระหองระแหงกัน
กลายเป็นว่าก็บุกเข้ามาอย่างนี้เลย
แล้วไอ้เรื่องของเรื่องนะครับคุณกฤษฎาบอกว่า
วันนั้นที่นายตู่มาน่ะน่าจะเป็นเพราะว่า
นายตู่ ไป ถีบ มอเตอร์ไซค์ของคุณ กฤษดาจนล้มเมื่อสองสาม ปีที่ แล้วอะกลับมามันเป็นเหมือนเดิม
ขณะที่ตัวเขาคุณกิจสดาจะไปส่งลูกที่โรงเรียน
แล้วหลังเกิดเหตุคุณกฤษดาไปแจ้งความไง
ไปฟ้องตำรวจไปแจ้งความที่โรงพัก
แล้วพอกลับมาที่บ้าน นายตู่ถือมีดดักรอ
จะทำร้ายร่างกายคุณกฤษดาไง
เขาก็กลัวแล้วครับแบบนี้ โอ้โหเหตุการณ์มันค่อนข้างจะแบบ ค่ะ
อุกอาจอะ ว่ากัน ง่ายๆนะ ไปแจ้งความไว้ที่ตำรวจสภ.ใช่ ค่ะ หนองจอก
ล่าสุดในที่สุดตำรวจรับเรื่อง
แล้วมาจับนายตูมาจับถึงบ้านพักเลยนะ
แล้วก็ไปคุมตัวเอาไว้ที่โรงพัก
ตำรวจขอคุยถามหน่อยคุยกับตู่หน่อย
ตู่ตู่วันนั้นตู่ทำอะไรลงไปตู่จำได้เปล่า
นายตู่บอกจำไม่ได้จำไม่ได้แล้วแล้วก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรด้วย
แต่บอกไปก็เท่านั้นเพราะภาพจากกล้องวงจรปิดมันชัด
ตำรวจก็ถามต่อแล้วทำไมล่ะทำไมชอบไปหาเรื่องคนอื่น
แล้วทำไมชอบเสพยาตู่บอกว่าเขาไม่ได้เสพยาเสพติด
ที่ทำอยู่นะคุณตำรวจมันเหมือนกับกาแฟที่ดูดเสพ
มันเหมือนกับว่าเป็นการเสพกาแฟตู่ไปหมดแล้วสมอง
ไม่ใช่แล้ว อุ้ยกาแฟ เขา เออ เอางี้ ตำรวจเขาก็ถามไปงั้นแต่ก็ไม่ได้ปักใจเชื่ออะไรทั้งนั้น
เพราะว่าพฤติกรรม รวมไปถึงหลักฐานจากกล้องวงจรปิด มันฟ้อง นี่แหละค่ะ
จากนี้ก็เดี๋ยวไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
แล้วนำตัวนายตูส่งฟ้องดำเนินคดีต่อไปครับ
จริงก็คือสงสารเด็กอะเนาะถ้าเกิดว่าไปโดนเด็กหรือว่าโดนคนแก่
อย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็นะเรื่องยาเสพติดมันไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวนะครับ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
มาค่ะวันนี้มีอะไรมาให้ดูนะคะดูกันต่อเลย
เป็นอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงค่ะ คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึงว่าจะมีเสียงหัวเราะ โอ้โหหัวเราะได้ยังไงอะ
อยากรู้ไปดูฮะ ไปดู อุ้ยสงสารพี่สาวพี่สาวล่วงไปแล้ว เกิดอุบัติเหตุรถชนนะครับ วิ่งมาแล้วครับผู้ช่วยเหลือ

บ่เป็นหยังคำอยู่ โอ้ย นี่เป็นไงบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังนี่ที่คาดไม่ถึงก็คือเสียงหัวเราะนี่แหละ ก็อุบัติเหตุครั้งนี้นะคะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ทำไมถึงหัวเราะอย่างนั้น
เขาบอกว่านี่เป็นอุบัติเหตุที่น่ารักมาก
บ้างก็บอกอุ๊ยเป็นอุบัติเหตุที่ตะมุตะมิมากเลย

บอกว่าเป็นอย่างบอเป็นอย่างบอบอบอ

แต่ก็ไม่มีใครได้รับอันตรายอะไรนะคะ
ยี่สิบสอง โอ้โห มันยากไปหน่อยนะ จริงๆไม่ได้มีเจตนาจะขำนะ แต่ว่ามันน่ารักจริง อ๋ อครับอืม
แต่ก็ฝากเอาไว้นะเตือนภัยกันนะเรื่องของอุบัติเหตุนะครับ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะพวกเราสองคนลาไปก่อน
ลาไปด้วยภาพน่ารักนี้นะคะ

จูงกันข้ามถนนแต่ข้ามไม่เหมือนใครเลยค่ะ
แต่น่ารักมากเลยลาไปด้วยภาพนี้นะคะ
เดี๋ยวเราพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าในคู่กัดสะบัดข่าว

บัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง